ใช่ค่ะแม้โปรยกันมาเรื่องตัวเลขกันมาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นข่าวแรกวันนี้พรุ่งนี้
เตรียมรอรับคนดวงดีดวงเฮงกันอีกนะคะ
หลายคนบอกว่าสมัยนี้นะต้องคอยส่องพี่นักร้องลูกทุ่งกันนั่นเองนะคะ
อย่างเธอคนนี้ค่ะสุนารีราชศรีมาล่าสุด
เธอโพสต์ลอตเตอรี่สิบสามชุด
คือแต่ละชุดเนี่ยซื้อไม่ต่ำกว่ายี่สิบใบเลยนะคะก็
แต่ละเลขก็แตกต่างกันออกไปนะ
บางเลขเนี่ยซื้อมาถึงยี่สิบใบเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็บางเลขอีกยี่สิบห้าใบสงสัยจะชอบหนักนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองด้วยละกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นรางวัลหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปลองซื้อลอตเตอรี่กัน
มาเช็คราศีกันก่อนกับหมอไก่พพาธินีนะคะว่า
คุณจะใช่สามราศีที่ดวงดีดวงเฮงรับทรัพย์ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้หรือเปล่า

สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่า
ดาวการเงินนะคะของคุณเนี่ยก็คือดาวสุก
โคจรมาทับดวงชะตาของคุณเนี่ยใน
วันที่หนึ่งมีนาคมพอดีเลยอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันเลย
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนะคะสำหรับชาวราศีพฤกษกเนี่ย
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกราศีหนึ่งนะคะ
ดวงดีเขาเรียกว่าเป็นราศีแถม
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
เรียกว่าดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภแต่ว่าอย่าไปหวังเยอะนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบเล็กน้อยเลขเด็ดค่ะ
เลขเด็ดในงวดนี้นะคะก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่ หก เจ็ดและแปด
ต้องระวังเลขสูงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระค่ะ นี่นี่บอกเลยหมอไก่จ๋าดิฉันราศีพิจิก แต่ดิฉันหวังเยอะแต่หมอไก่บอกว่าให้หวังนิดเดียว ยังไงดีล่ะ ค่ะ เออ ของคอก็นิดหน่อยนิดหน่อยพอสนุกสนุก นะคะก็ใช้วิจารณญาณอย่างเช่นเคยในการซื้อลอตเตอรี่ ใช่ค่ะ